คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าค่ะเรื่องของการย้ายสุนัขพิษบูนะคะ
เลี้ยงเอาไว้ในคอนโดมิเนียมย่านปฐุมธานีนะคะ
คือล่าสุดเนี่ยสุนัขพิษบูทั้งหกตัวก็ได้รับการดูแล
ส่วนตัวเจ้าของเนี่ยก็ต้องได้รับการตรวจสอบเรื่องของอาการป่วยทางประสาทด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
ช่วงสายวันนี้ค่ะหลังจากที่ขนสุนัขพิษบูอีกสามตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
บรรยากาศที่ชั้นเก้าเนี่ยค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ของคอนโดมิเนียม
ลื้อถอนแนวกั้นทางเดินที่เป็นช่วงทางเท้าเนี่ยนะคะ
ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะต้องทำความสะอาดกัน
จะมีการทำหนังสือร้องขอไปที่เทศบาลตำบลบางพลีมูล
เพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่แล้วก็มาทำความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะนะคะ
คุณกรยากรเหล่าประเสริฐเจ้าหน้าที่นิติบุคคลบอกว่า
กรณีที่ย้ายสุนัขพิษบูอีกสามตัวก็เป็นเรื่องจริงนะคะ
เพราะว่ามีการร้องขอจากแม่เจ้าของสุนัข
ว่าอยากไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็ยังมีสุนัขอีกสามตัวอยู่บนห้อง
ให้ช่วยเหลือย้ายสุนัขพิษบูอีกสามตัวที่เหลือออกไปจากคอนโดมิเนียมค่ะ
แต่เรื่องการร้องขอนี่เป็นการร้องขอจากแม่จริงแล้วเราก็ได้ประสาน
เพราะว่าแม่เขา ขอร้องได้ไหมว่าให้มาช่วยหน่อย
คือเมื่อวานนี้ค่ะเหมือนกับว่ามีปัญหาว่าเอ๊ะยังหาบ้านเช่าไม่ได้
ก็ตระเวนขับรถออกไปหาบ้านเช่าเพราะว่าเครียดกดดัน
มีคนไปเจอรถจอดอยู่ที่ถนน แล้วก็ทางกู้ภัยสัตวแพทย์ก็ต้องไปช่วย
นำตัวเจ้าของส่งโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือสุนัขสามตัวไปดูแลนะคะ
ส่วนในคอนโดมิเนียม ก็ไม่มีใครรู้ว่ายังมีสุนัขเหลืออยู่อีกสามตัว
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงสุนัขเห่าเลย
ก็เอาเป็นว่านะตอนนี้นะคะสุนัขพิษบูของคุณหงทั้งหกตัวเนี่ย
ได้รับการดูแลอยู่ที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลแล้วนะคะ
ซึ่งสุนัขสามตัวที่ถูกนำออกจากคอนโดตีสามวันนี้ค่ะ
ก็มีเจ้าพาริดาเจ้าสิงหาแล้วก็เจ้าภูริดา
นะคะคืออย่างที่บอกว่าสุนัขเขาเนี่ยชื่อเพราะทุกตัวเลยเพราะว่าเขาให้พระตั้งให้
ส่วนอีกสามตัวที่อยู่ในรถกับคุณหงเมื่อวานนี้ก็คือเจ้านิรดาเจ้าสุริยะแล้วก็เจ้าปาริดานะคะ
โดยสุริยะกับปาริดาเนี่ยมีอาการซึมค่ะ
คาดว่าน่าจะคิดถึงคุณหงคิดถึงเจ้าของนั่นแหละ
เพราะว่าก็เลี้ยงดูผูกพันกันมาโดยตลอด
คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เห็นพยาบาลกำลังจะนำสุริยะกับปาริดาย้ายกรงมาเป็นกรงสีม่วงที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
ที่ต้องย้ายเจ้าสุริยะกับปาริดามาเนี่ยเพราะว่ามันซึมแล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารเลย
ก็ต้องให้คุณแม่คุณหงเนี่ยมาช่วยในการย้ายเจ้าสองตัวนี้ด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนอีกตัวนึงค่ะ เจ้านิรดาค่ะมาที่สถานพยาบาลเมื่อวานนี้
เจ้านิรดานี่ตัวนี้ตัวนี้พอออกจากกรงได้นะวิ่งไปทักทายคนนั้นทีคนนี้ที
แล้วก็เนี่ยมาเล่นกับคุณเขมิกาด้วย ก็คือน่าเอ็นดูเป็นมิตรอะค่ะ
รักคนทักทายคนใจบุญที่นำอาหารมาให้เจ้าหมาพิษบูทั้งหกตัวด้วยนะคะ
ก็น่าจะต้องใช้เวลา สามถึงเจ็ด วันนะคะในการจะย้ายทั้งหมดเข้าไปอยู่ได้
แล้วก็จะมีการจ้างครูฝึกสุนัขมาช่วยดูแลด้วยย้ำนะคะหาบ้านในที่นี้คือหาบ้านเช่าเพื่อให้มันอยู่
ไม่ได้หาบ้านใหม่ให้มันเพราะพิษบูทั้งหกตัวยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณหงค่ะ
มูลนิธิสัญญากับคุณหงเอาไว้แล้วว่าจะดูแลดูแลให้ดีจนกว่าคุณหงจะกลับมานะคะ
ถ้าเราได้บ้านถูกใจปุ๊บเราก็จะทำการย้ายน้องไปที่บ้าน
แล้วเราก็จะมีครูฝึกไปฝึกให้ แล้วก็จะมีอาสานะคะ อาสาที่รักสุนัขพันธุ์นี้
มีความชำนาญในการเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้นะคะ มาดูแลช่วยกันดูแล
เพราะเราต้องบอกกับสังคมว่า
เราต้องอาจจะต้องขอความร่วมมือนะคะในการที่ ลงภาคสนาม
ขอน้ำใจจากประชาชน เพราะตอนนี้ คือสุนัขก็น่าสงสาร
แล้วก็เจ้าของก็ยิ่งน่าสงสาร

สุนัขเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราได้ถามจากในแพทย์ประสิทธิ์มานะเจริญ
ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญาตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ตอนไปก็รู้ตัวดีสงบดีก็ยินยอมไปรักษาตัวแต่โดยดี
ก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ